โคราชคุณผู้ชมฮะตรงแยกไฟแดงเนี่ย

อ่าเขียว ออกตัวไปออกไป เขียว

โอ้โหเต็มเลยอะ เต็มพี่
เขียวของเขานี่เขียวของมอไซค์เขาอะ

โอ้โหชนกระจายเลยอะ

กระเด็นไปอยู่รถตู้ฝั่งทางซ้ายจอคุณผู้ชม

นี่บ่ายสองโมงเมื่อวานนี้เองครับที่แยกไฟแดงอำเภอบัวใหญ่

อย่างที่บอกคือกระเด็นไปอยู่หน้ารถตู้
ชาวบ้านเนี่ยโอ้โหเห็นแล้วตกใจเลยฮะ

โอ้เนี่ยแล้วเขาก็เรียกร้องนะให้

ติดตั้งแถวนี้ไว้หน่อยเนี่ย
กระบะคันนี้เลยคุณผู้ชมอีซูซูคันนี้แหละ

โอ้โหเกิดขึ้นบ่ายสองโมงเมื่อวานนี้ครับแล้วชาวบ้านเขาก็อยากจะให้มีกล้องวงจรปิดติดไว้ ใช่
เผื่อใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีนะฮะ
นี่เอาจริงนะคือภาพที่เราให้เห็นเฟรมซ้ายมือเนี่ยคุณผู้ชมคือเหตุการณ์เมื่อวานใช่ป่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าย้อนไปอาทิตย์ที่แล้วไอ้จุดตรงนี้ มันก็เกิดอุบัติเหตุ ตรงนี้เลย
กระบะไปชนมอเตอร์ไซค์ลักษณะแบบนี้เลย
รอบนั้นนะพี่เบิร์ตอาทิตย์ก่อนคนตายคนหนึ่ง
งั้นแปลว่าอะไรในช่วงอาทิตย์เดียวเนี่ยรอบนั้นน่ะตายหนึ่งแต่ว่าที่ดอมเล่าตายสองใช่ไหม สาม ใช่
รายแล้วอะ เออโอ้ต้องฝากหน่วยงานนะคะ
ดูลักษณะถนนก็รถน่าจะใช้ความเร็วกันสูงถ้าขับมาทางตรงนะ